ถ้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณโอวรุษเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
พี่โอจะมีอายุครบสี่สิบเก้าปี
นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่โอวรุษ
และถึงแม้ว่าตัวของเขาเองนะคะจะได้จากไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้นะคะเขาก็มีการจัดงาน
เหมือนเป็นการจัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่โออีกครั้งหนึ่ง

วันนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ สี่สิบเก้า ปี
แต่เมื่อเจ้าตัวจากไปอย่างสงบแล้ว
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาทางครอบครัววรธรรม
พร้อมด้วยเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงอย่างพี่นีโน่
ปิงปองพี่ตั้มสมประสงค์แล้วก็อีกมากมาย
ได้จัดพิธีถวายอาหารเพลแด่พระพิสุสงฆ์จำนวนเก้ารูป
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เพื่ออุทิศส่วนกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่โอนะคะ
โดยเหล่าแฟนคลับก็ได้จัดโต๊ะวางเค้กวันเกิด
ไว้บริเวณหน้าโรงศพพี่โอด้วย
ก้อยรักษินาพยาบาลอดีตคู่ใจคนสุดท้ายของพี่โอ
ได้นำตุ๊กตามีและภาพถ่ายของพี่โอ
พร้อมเครื่องสังขทานไปถวายพระ
ที่วัดโพพิชิตอำเภอหางดง
ซึ่งเป็นวัดที่ทั้งคู่ชอบไปทำบุญ

สุนัขหลายตัวภายในวัดได้เห่าหอนตลอดเวลาเลยนะคะ
และระหว่างที่เธอกำลังกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
รูปภาพของพี่โอ๊คก็ร่วงลงมาจากโต๊ะ

ซึ่งพี่ก้อยเขาบอกว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนชอบหยอกล้อชอบล้อเล่น
เชื่อว่าเขาน่าจะรับรู้ในสิ่งที่เธอทำให้นะคะ
และคืนนี้ค่ะก็จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพ

จะนำร่างของพี่โอไปเก็บไว้ในโรงเย็นไม้สักทอง
ที่วัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์ตำบล
ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

เพื่อรอพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะคะ

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่โอนะคะ
อายุครบ สี่สิบเก้า ปีพอดิบพอดีนะคะ
ถึงแม้ว่าพี่โอจะจากพวกเราไปแล้ว

ผลงานของพี่โอจะยังคงอยู่ในหัวใจของแฟน

ใช่ค่ะเพราะว่าพี่โอเป็นที่รักของทุกคนนะคะ